ว่าให้ตามความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ
คือคนเจ็บเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แต่กลายเป็นว่าถูกกลุ่มวัยรุ่น เจ็ดแปด คน
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยเสียเงินไปสองแสนกว่าบาท
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคนเจ็บเนี่ยเขาส่งภาพนี้มาให้ทีมข่าวของเรา
เขาบอกดูสิเขาโดนรุมแบบนี้ตั้งเจ็ดแปดคน

แต่ทำไมยังจับคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้นะคะ

เราไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
นายกันตินัทพฤษเดโชวงดีหรือแอลอายุยี่สิบสองปี
เขาบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ

เขาไปหาเพื่อนที่สถานบันเทิงแถวมหาวิทยาลัย
ก็ดื่มกินสังสรรค์เฮฮาตามภาษาแหละ
ไม่ได้ไปมองใครไม่ได้ไปสร้างความรำคาญให้ใคร
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในโต๊ะข้าง
พอเที่ยงคืนในแอลบอกผมก็ไปเข้าห้องน้ำ

เข้าห้องน้ำเสร็จก็กะจะเดินกลับไปที่โต๊ะ

พอเดินออกมาหน้าห้องน้ำอ้าวมีวัยรุ่นผู้ชายสองคน
ดักรออยู่แล้ววัยรุ่นสองคนนี้พูดขึ้นมาว่า
เก๋าเหรอมามองหน้าทำไมเป็นอะไร
ไปหาว่ามองหน้าแอลบอกว่าผมไม่ได้ตอบโต้เลยนะ
ผมตอบแค่ว่าไม่ได้มอง
แต่วัยรุ่นสองคนนี้ที่ไปดักอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย
ยังพูดจาหาเรื่องนะคะ
วัยรุ่นสองคนนี้ต่อยแอลก่อนเลยเป็นแบบสองรุ่มหนึ่ง

วัยรุ่นผู้ชายสองคนนี้ก็ตะโกนเรียกกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในร้าน

จนสุดท้ายแอลบอกผมโดนรุมเนี่ยนะ
โอ้โหจากสองรุ่มหนึ่งกลายเป็นแปดรุ่มหนึ่ง
นี่ค่ะนายแอลบอกผมเนี่ยล้มไปเลย
ยังดีที่คนแถวนั้นมาจับแยก
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็หนีออกนอกร้านไปเลยนะคะ
แอลบอกว่าแอลไปโรงพยาบาล
อาการของแอลก็คือตาขวาช้ำเลยค่ะ
กระดูกใต้ตาขวาแตก
หน้าผากมีรอยถูกของมีคม
ยาวประมาณสองเซนติเมตรได้
แรกแรกแอลบอกว่าผมเบลอจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
หมดค่ารักษาตัวไปสองแสนกว่าบาทนะคะ
แล้วเหตุการณ์ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงตอนนี้
ทำไมตำรวจสพคลองหลวงยังไม่ดำเนินการอะไรเลย
ทั้งทั้งที่แอลบอกผมเนี่ยนะเป็นคนเดินเรื่อง

ผมถึงขั้นหาชื่อนามสกุลคนทำร้ายผมไปให้ตำรวจด้วยซ้ำ
แต่ทำไมตำรวจยังไม่ดำเนินการอะไร
คนก็คือดักรออยู่ที่ทางออกหน้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ถามผมเหมือนเดิมแล้วว่าแบบมึงมองอะไรวะอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้พอผมผมก็ไม่ได้ตอบอะไรผมก็พยายามจะเดินออกไป
ทีนี้เขาก็เดินมาต่อยเดินมาต่อยผมเลยครับ
มีเรื่องหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ากูอยากจะเล่นมึงอะไรอย่างนี้
รายชื่อพยานอะไรต่างที่เราให้ตำรวจไป
คือเขาก็ไม่ได้สนใจหรือว่าที่จะไปสืบหาความจริงต่อเลย
ส่วนสถานบันเทิงที่เป็นจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพนักงานทำความสะอาดของที่นั่นมา
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าก็พอจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นิดหน่อยนะ
แต่มันก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
คือคืนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นว่าผู้จัดการของร้าน
พาน้องคนเจ็บไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็เห็นว่าน้องคนเจ็บพาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย

แล้วก่อนหน้านี้มีการปิดสถานบันเทิงเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ก็เลยไม่ได้มีใครเข้าออกที่สถานบันเทิงแห่งนี้เลย
สถานบันเทิงแถวนี้เนี่ยก็เป็นสถานบันเทิงที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยจริง
คนแถวนั้นก็เยอะคนมาเที่ยวก็เยอะ
กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันมันก็มี
แต่ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรบานปลาย
นี่นะคะแม่บ้านของสถานบันเทิงบอกแบบนี้

ก็ชวนรุ่นน้องกับเพื่อนไปเลี้ยงฉลองเรียนจบ

ก็เห็นว่ากลุ่มที่มารุมทำร้ายในแอลเนี่ยล้อมอยู่เต็มเลย
เจ้าของร้านมาแยกมาช่วยมาห้าม
รุ่นพี่บอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มที่มาทำร้ายแอลค่ะ

กลุ่มก่อเหตุมีอยู่หลายคนนะคะ
อาจจะสี่ห้าคนหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ

แต่คนที่ก่อเหตุส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โห รูปร่างสูงใหญ่กันทั้งนั้น
ส่วนจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
แต่รุ่นพี่ของแอลยืนยันว่าแอลไม่ได้ไปหาเรื่องใครแน่
เพราะวันนั้นแอลลงไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอะ
ถ้าจะไปหาเรื่องใครโอ้โหก็ต้องพาเพื่อนพาพวกไปด้วย
นี่ไปคนเดียวจะไปหาเรื่องใครได้ พอหลังจากที่
สภาพแอลเป็นยังไงครับตอนนั้น มันนอนนอนก้มนอนฟุบเลยครับ แล้วก็โทรศัพท์มันกระเด็น พี่พอรู้ไหมครับว่าคนที่รุมทำร้ายแก๊งนั้นน่ะ คือเขาเป็นใคร น่าจะเป็นนักบอลมอเก่าครับพวกมันตัวใหญ่ทุกคนเลย ส่วนคำถามจากคนเจ็บที่ว่าแล้วทำไมคดียังไม่คืบ
หน้าเราไปถามตำรวจมาให้นะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ที่ผ่านมาเรียกสอบไปห้าปากแล้ว
ไม่ได้ละเลยในการทำคดีนะคะตำรวจยืนยันแบบนี้
ตำรวจบอกว่าตั้งปมเหตุเอาไว้สองเรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องบาดหมางส่วนตัวครับ

เพราะตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าตัวแอลคนเจ็บเนี่ยนะคะที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
ไปรู้จักกับหญิงสาวในกลุ่มของผู้ที่ก่อเหตุ
ก็เลยคาดว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะระแวงหึงหวงไม่พอใจ

คือจะมูลเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าคุณลุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
ซึ่งคนเจ็บเขาก็ติดใจสงสัยว่าโอ้โหกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนี้

ตัวคนเจ็บกับผู้ก่อเหตุเขายังเจอกันอยู่นะ
เห็นหน้ากันอยู่ในมหาวิทยาลัยอย่างนี้ค่ะ